ให้คุณผู้ชมน่ะไปทานเมนูนี้ด้วยกัน

เพราะว่าเป็นเมนูดับร้อนได้เป็นอย่างดีเออ
ช่วงนี้อากาศมันร้อนไงต้องหาอะไรทานหน่อยนิดนึง

จะบอกเลยว่าถ้าคุณได้ไปเจอร้านนี้นะ
คุณจะประทับใจทั้งเมนูอาหารที่ดีต่อใจ
แล้วก็แม่ค้าที่ดีต่อใจเหมือนกัน

ตลอดกิน

น่าสนใจไปทั้งเมนูที่เขาแปะไว้ข้างฝานี้
มีหลายอย่างนะเป็นเมนูคลายร้อนนะคะ
บอกเลยว่าโอ้โหเห็นแล้วก็น้ำลายไหลแล้วจ้ะ
พาคุณผู้ชมมาที่ร้านนี้นะคะ

ตั้งอยู่ริมถนนสายต้นยางข้างวัดแสนหลวงตำบลยางเนิ้งอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คือเจ้าของร้านเนี่ยนะคะเขาได้รีโนเวทร้านโรงไม้เก่าเนี่ย
ให้เป็นร้านขายข้าวมันกะทิสดเออแล้วก็มีพ่อค้า
พ่อค้าที่แต่งตัวเหมือนกับตัวการ์ตูนคอสเพลย์ เป็นพระเอกการ์ตูนเรื่องวันพีซ
วันพีชอันนี้ชื่อตัวละครว่าลูฟี่ราชาโจรสลัด นั่นไง
คำพูดประโยคสุดฮิตของเขา คือ
ฉันนี่แหละที่จะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
นี่คือถ้าเกิดเด็กที่ดูอยู่รู้จักแหละ

ซึ่งเขาก็แต่งตัวแบบนี้เพื่อมาดึงดูดความสนใจลูกค้านะคะ
หลายอย่างเมนูที่เห็นคุณผู้ชมแบบนี้ หลายคนบอกชอบของดีจริง น่ากิน
แล้วก็ยังมีพวกกาแฟที่เป็นกาแฟดริฟท์มีชาอู่หลงด้วยนะคะ
เปิดขายแบบเนี้ยแป๊บเดียวก็หมดแล้วเจ้าของร้านคือคุณดิเรกนะคะ
เขาบอกว่าสูตรต่างที่ทำขึ้นมาเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน
ขายดิบขายดีมากเลยจริงนะคะแล้วที่ต้องแต่งตัวแบบนี้ก็เพราะว่าตัวเขาชอบ
ลูกชายของเจ้าของร้านเนี่ยอายุสิบเก้าปีเนี่ยเขาชอบ
นะก็เลยเอาความชอบมาผสมผสานกับการทำร้านตกแต่งร้านให้ออกมาเป็นสไตล์การ์ตูนนิด
เออเป็นลักษณะวินเทจหน่อยหน่อย แต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะไม่เหมือนกันนะ
เด็กยุคนี้สมัยนี้เขาอาจจะฮิตเนี่ยการ์ตูนเรื่องวันพีชตัว
ตคอลูฟี่ถ้าอย่างยุคผมสมัยผม
น้องใบตอง เซเลอร์มูนไง ค่ะอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าร้านนี้เขาขายตั้งแต่หกโมงเช้า
ไม่ถึงเที่ยงก็หมดแล้วนะคะส่วนราคาไม่แพงบอกไม่แพงนะคะ
ไปดูได้เลยนะคะไปดูที่ร้านเขาได้เลยราคาหลักสิบเท่านั้นแหละ
วันวันหนึ่งขายได้สามร้อยสี่ร้อยกล่องนู่นน่ะนะคะเออใครชอบของหวานแบบนี้นะถูกใจแน่นอน ครับ